คุณผู้ชมครับเรามาติดตามความคืบหน้า
กรณีโรงพยาบาลชัยนาธนเรนทรที่ส่งศพของเด็กสลับครอบครัว
จนเป็นเหตุให้มีการร้องเรียนในโลกโซเชียล
แล้วก็ครอบครัวของเด็กก็เสียอกเสียใจอย่างยิ่ง
เมื่อวานี้ทางภูมิในการโรงพยาบาลพร้อมคณะแพทย์ออกมาแถลง
ยืนเลยนะฮะยกมือไหว้ขอโทษน้อมรับความผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วก็แจงปมเรื่องของการทำลายหลักฐาน
อันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญที่ถูกจับจ้องมองอยู่นะฮะ
จากกรณีที่นางสาวกฤษณาขวัญศรี
ได้มีการโพสต์เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอ
ที่เธอเล่าเรื่องราวบอกว่าไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลชัยนาธนเรนทร
จังหวัดชายนาฏเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
แล้วทีนี้คือเธอปวดท้อง นอนปวดท้องอยู่ที่โรงพยาบาลกว่าสองชั่วโมง
แต่พยาบาลให้แค่ยาแก้ปวดแล้วก็ให้ยาให้ง่วงนอน
ไม่ยอมให้เธอเบ่งลูกออกนะฮะกระทั่งแพทย์เข้ามาช่วย
แจ้งว่าลูกชายของเธอในคันไม่หายใจแล้วหลังจากที่ช่วยออกมา
ต้องประคับประคองชีวิตของแม่ก็คือนางสาวกฤษณาไว้ เด็กเสียชีวิต
แม่ก็คือนางสาวกฤษณารอดชีวิตนะครับเด็กคนนั้นเนี่ยจริงนางสาวกฤษณา
แล้วก็ผู้เป็นพ่อเนี่ยตั้งชื่อให้แล้วนะ ก็คือน้อง ไตเติ้ล นะครับน้องไตเติ้ลใช่ไหมคะอืม
หวังที่จะให้ลูกเกิดมาลืมตาดูโลกนะฮะแต่สุดท้ายลูกเสียชีวิตนะครับ
ซ้ำอีกเหตุหนึ่งที่ทางโรงพยาบาลเองนะครับได้มอบศพของน้องไตเติล
อบศพผิดไปให้กับอีกหนึ่งครอบครัวคือสลับศพกันแหละครับ
และอีกครอบครัวก็เอาศพของน้องไตเติลไปเผาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ทีนี้ทางครอบครัวของนางสาวกฤษณาก็มั่นใจว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
อะไรเกิดขึ้นกับลูกของเธอหรือเปล่าหรือว่ามีกระบวนการทำลายหลักฐานทำลายศพหรือเปล่านะครับ
เมื่อวานนี้ครับแพทย์หญิงณัฐพรประกอบผู้อำนวยการโรงพยาบาลชัยนาทนเรนทรนำทีมผู้บริหารเลยล่ะครับ
ขึ้นโต๊ะแถลงยกมือไหว้ขอโทษสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
จำหน่ายศพทารกผิดเนี่ยนะครับ
ทางโรงพยาบาลเองขอน้องรับข้อผิดพลาดที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้
ซึ่งไม่ได้มีเจตนาให้เกิดขึ้นนะครับ
โดยทีมผู้บริหารเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ได้พูดคุยชี้แจงข้อเท็จจริงกับนางสาวกฤษณาและสามี
แสดงความเสียใจและขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว
ขณะนี้ได้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
เพื่อเป็นการแก้ไขปรับปรุงระบบการทำงาน
ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำอีกนะครับ

ว่าทางโรงพยาบาลไม่ได้กระทำตามที่มีข้อสงสัย
นั่นก็คือการทำลายหลักฐานทำลายศพ
แล้วก็เพื่อคลายข้อสงสัยอย่างที่บอกไป
ตั้งคณะกรรมการมาสอบสวนข้อเท็จจริง
จะได้ข้อสรุปและจะมีบทลงโทษภายในเจ็ดวันนะครับ
ผู้บริหารขอแสดงความจริงใจ
ในการขอโทษในครั้งนี้ค่ะ ผู้บริหาร

แล้วก็พอโรงพยาบาลก็ให้ข้อมูลออกมานะครับ
บอกว่าจากการรวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริงเบื้องต้น

เจ็บคันมานอนโรงพยาบาลเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
เวลาประมาณเจ็ดโมงห้าสิบนาทีช่วงเช้า
แล้วก็คลอดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที
พบว่าทารกเสียชีวิตตั้งแต่แรกคลอด
ทีมแพทย์จะช่วยกู้ชีพทารกอย่างเต็มที่

โรงพยาบาลได้ส่งตรวจชนะสูตรศพ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ในวัน
ยวกันนั่นแหละครับ แล้วก็รับกลับมาไว้ที่ห้องรักษาศพของโรงพยาบาลชัยนาทนเรนทรเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม นะครับ และทีนี้ครับ พอวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนั้น
ก็มีบุตรของอีกครอบครัวหนึ่ง

ก็เสียชีวิตจากภาวะคลอดก่อนกำหนด
และประสงค์ให้โรงพยาบาลอำนวยความสะดวก

โรงพยาบาลก็เลยนัดมารับศพบุตร
ในวันที่หนึ่งสิงหาคมเวลาประมาณสิบโมงครึ่ง
ห้องรักษาศพเพื่อนำไปชาปนกิจ

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ส่งหนังสือที่โรงพยาบาล
เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
เพื่อจะขอรับศพลูกของนางสาวกฤษณา
หรือน้องไตเติลไปชนะสูตรซ้ำที่โรงพยาบาลตำรวจ
มันประจวบเหมาะเป็นช่วงเวลา
ในการจำหน่ายศพในการส่งศพ
จำหน่ายศพน้องไตเติลไปให้ตำรวจพิสูจน์ศพอีกรอบหนึ่ง
แต่ก็ต้องจำหน่ายศพของอีกครอบครัวครอบครัวขอ

ตรงนั้นแหละครับก็จะต้องดูว่า
มีการส่งมอบศพที่ผิด
แล้วก็เจ้าหน้าที่คนไหนมีความผิดบ้าง
เจ้าหน้าที่คนไหนไม่รอบครอบบ้าง
ก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ
ขณะที่เรื่องของการเจรจาชดใช้เยียวยาครอบครัว

ทางโรงพยาบาลอยู่ระหว่างการติดต่อประสานไป
ซึ่งการติดต่อประสานนะ
ได้รับคำตอบมาจากครอบครัวของนางสาวกฤษณา
ว่ายังไม่พร้อมที่จะพูดคุยกับทางโรงพยาบาล

เชื่อว่าอาจจะเนื่องจากอยู่ในความโศกเศร้าอยู่
ก็พร้อมเมื่อไหร่โรงพยาบาลอยากจะให้เข้ามาพูดคุย

เพื่อที่โรงพยาบาลน้อมรับผิดแล้วก็จะช่วยเหลือเยียวยาต่อไป
แล้วก็กรณีที่คุณหมอพูดถึงเรื่อง
การที่หมอแล้วก็พยาบาลไปร่วมเผาศพ

คือถ้ารู้ว่ามีการเสียชีวิตหรือว่าเป็นศพอนาถา
อันนี้ทางโรงพยาบาลบอกว่าก็จะช่วยเหลืออยู่แล้วด้วยนะคะ นะครับ
ก็ปฏิเสธเรื่องของการทำลายหลักฐานหรือว่าทำลายศพ
แล้วก็ไม่มีเหตุใดที่จะต้องทำลายศพเด็กนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็พยายามติดต่อไป

ซึ่งครอบครัวของคุณกฤษณาก็บอกเลยแหละฮะ
ว่ายังไม่พร้อมที่จะคุยกับโรงพยาบาลเลย
ยังทำใจไม่ได้อยู่นะครับ